ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับ
โจรในคราบพระเหลืองกลางวันเป็นพระกลางคืนเป็นโจร
คือขนาดเจ้าทุกข์เนี่ยเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วมาเจอคนร้ายยังตกใจบอกไม่น่าเชื่อจะก่อเหตุแบบนี้
มีพระรูปหนึ่งนะฮะวันนี้ตำรวจสพนบัวซอที่อุดรธานี
นำหมายจับนะไปจับกลุ่มตัวนี่ฮะไปถึงกุฏิเลย
ข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน พระรัตนพล ทิตยาโนหรือว่านายรัตนพลอายุ ยี่สิบห้า ปี เครื่องกระเป๋า
นี่นะฮะอยู่ที่กุฏินะครับทุกผู้ชมครับพระลูกวัดสันติพัฒนารามที่อุดรธานี
แล้วตรวจค้นในกุฏิเนี่ยนะเจอค้อนเจอครีมตัดเหล็ก เจอ เซิร์ฟเวอร์นะครับ อืมเสือ เหมือนกัน
แล้วก็มีรถกระบะ มิซูบิชิที่ขับไปก่อเหตุด้วย
นี่ไปจับในกุฏินะครับนี่กางเกงนะเสื้อที่ใส่ไปก่อเหตุ
ตอนกลางคืนที่จะเป็นโจรชุดนี้เลยนี่ฮะ
กลางคืนคือถอดจีวอนเปลี่ยนชุดเลย
เหมือนในกล้องวงจรปิดเด๊ะเลย นี่กลางวันเป็นพระ ดูสิ ค่ะ ค่ะ
โอ้โห แต่อย่างนี้ดีแล้วนะ ศาสนาจะได้ไม่ต้องมัวหมอง
ดีที่จับได้นะ ใช่ครับทุกผู้ชมครับ
ในช่วงเดือนสิงหากัญญาที่ผ่านมาเนี่ยในพื้นที่อำเภอหนองวัวซอแล้วก็อำเภอกุดจับนะฮะ
อำเภอเมืองด้วยที่อุดรธานีนี่ฮะ มีคนร้ายคนนี้ ตระเวนขับรถกระบะคันนี้
มาจอดแล้วก็ไปทุบ ตู้เติมเงิน เติมเงินพวกบัตรโทรศัพท์โทรศัพท์เติมเงินมือถือ
คือไอ้รอบแรกเนี่ย คือเขาไปเติมเงินของเขาก่อนนะ แต่บางทีก็ตู้หยอดเหรียญพวกหยอดน้ำมัน
ตู้น้ำมันก็มีนี่อันนี้ตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือทุบทุบทุบ ล้วงเข้าไป แล้วเอาเงินแล้วก็ไปเลย
โอ้โหทำเป็นใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัยใส่ถุงมือปิดบังใบหน้า
ใช่ แล้วคิดว่าจะไม่มีใครเห็นเหรอ
คือถามว่าตำรวจเขาสืบยังไงนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้คือสามสิบกันยายนนะฮะหน้าร้านมินิมาตรที่หนองวัวซอนะครับ
พอตำรวจเข้ามาเห็นคนร้ายคนนี้แล้วเนี่ยได้เงินไปสี่พันบาทนะฮะ
เอาขอดูภาพแรกตอนที่ลงมาจากรถหน่อยคลิปแรกเลยนะก่อนจะทุบนะฮะ
ตำรวจเขาก็ย้อนดูกล้องวงจรปิดเอ๊ะก่อนที่ก่อนที่มันจะทุบอะ ลงมาจากรถ ดูซ้ายดูขวาเนี่ย
เห็นไหม หยิบของอะไรไม่รู้แล้วไปไปเติมเงินมือถือของตัวเองก่อนฮะ
เติมเงินมือถือตัวเองก่อนก่อนจะทุบเอาเงินเขานะฮะ
พอตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าคนร้ายที่เติมเงินใส่โทรศัพท์มือถือเนี่ย เอ๊ะ
เป็นหมายเลขอะไร นี่เห็นไหมมาถึงเนี่ยมา หยอดเงินแล้วก็กดเติมเงินมือถือตัวเองก่อน
ค่ะเลยรู้เลยว่าเติมเงินให้โทรศัพท์มือถือหมายเลขอะไร
เอ้ามันของนายรัตนพล ที่ตอนนี้บวชอยู่ชื่อพระรัตนพล
ที่วัดสันติพัฒนารามเนี่ย ก็เลยไปที่วัดเลยไง แล้วพอไปถึงกุฏิ ค่ะ
ชุดเดียวกันเป๊ะค่ะ รถกระบะคันนี้ก็จอดอยู่ที่วัด
รอบแรกเติมเติมเงินตัวเองก่อน รอบสองทุบเลย
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยเนี่ยฮะคุมตัวได้แล้วก็เอาตัวไป
ตรวจปัสสาวะนะครับ ปัสสาวะเป็นสีม่วงด้วย โอ้โหเสพยาด้วย
นี่ฮะได้เงินไปสี่พัน วันนี้ตำรวจคุมตัวนายรัตนพลไปชี้จุดทำแผนนะครับ
ก็ศึกเรียบร้อยแล้วนะฮะให้ใส่ชุดนี้ไปเลยฮะคือถอดผ้า
เหลืองก็ต้องมีชุดใส่ไงตำรวจบอกเอาชุดนี้นี่แหละ นะ นี่เจ้าของ
ร้านยังตกใจบอกเอ้าเหรอ นี่บวชอยู่เหรอเนี่ย รัตนพลบอกว่า
ก่อนจะบวชเนี่ยก็เคยถูกจับคดีทุบตู้เติมเงินกับทุบตู้
เติมน้ำมันมาแล้วนะ ติดคุกไปปีกว่านะคุณเขียนมาสอน พ้น
โทษออกมาเนี่ย เข้าพรรษาที่ผ่านมาเอาบวชดีกว่าบวชทดแทน
คุณพ่อแม่ ทีนี้ตัวเองเนี่ยติดพนันออนไลน์อย่างหนัก พอบวช
แล้วก็อดใจไม่ไหวเล่นพนันออนไลน์อีกติดน่งติดหนี้ตัดสินใจ
กลางคืนถอดจีวอนใส่ชุดขับรถกระบะของพ่อออกมา
แล้วมาก่อเหตุนี่ฮะ
นักข่าวก็ถามนี่ก่อเหตุมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ทีแรกรัตนพลบอกทำครั้งเดียว
ถามไปถามมาเขาบอกอ๋อ สิบห้าครั้งได้ โอ้โห
นี่อีกตู้หนึ่งหลายตู้เลยฮะ
คือตะเวนทำแผนจนเหนื่อยเลยตำรวจบอก

กี่ครั้งนะครับ ครั้งแรก ครั้ง ครั้งแรกเลยครับ

สาเหตุที่เราทำเพราะอะไรครับ

ติดเกม เล่นเกมอะไรครับ พนันออนไลน์ครับ

เท่าไหร่ เล่นวันเท่าไหร่
ก็ มัน

นี่ติดเกมเล่นพนันออนไลน์วันละสี่ห้าร้อยอะ
อ้างว่าทำครั้งแรกแต่จริงแล้วไม่ใช่